ในช่วงของเทศกาลปีใหม่นะครับ
ประชาชนก็จะขับรถเองก็ดี
หรือว่าไปใช้บริการรถโดยสารก็ดีนะครับ

ถนนสายหลักนั้นก็จะมีความคับข้างเป็นพิเศษนะครับ
และเพื่อลดความแออัดในการเดินทางนะครับ
กรมทางหลวงเขามีการทำเส้นทางเลี่ยงครับ
คุณผู้ชมวันนี้เราเลยทำรายงานพิเศษขึ้นมา
เป็นการแนะนำเส้นทางเลี่ยงในการเดินทางให้กับคุณผู้ชม
ว่าเราควรเลี่ยงไปเส้นทางใดบ้าง

ใครที่มีแผนเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยว

กรมทางหลวงแนะนำเส้นทางเพิ่มเติม
หากเดินทางจากภาคกลางออกสู่พื้นที่ภาคเหนือ

เส้นทางแรกใช้เส้นทางรังสิตผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครสวรรค์

เข้าจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อออกสู่จังหวัดนครสวรรค์
เส้นทางที่สามมุ่งหน้าทางรังสิตผ่านอำเภอวังน้อย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลพบุรี อำเภอตากฟ้า

เส้นทางที่ สี่ จากกรุงเทพไปรังสิต
ทางต่างระดับคลองหลวงผ่านเชียงรากน้อยเข้าสู่ภาคเหนือ
เส้นทางที่ ห้า ไปทางวงแหวนตะวันออก
ใช้ทางต่างระดับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย

เส้นทางจากกรุงเทพไปภาคอีสานมี สี่ เส้นทาง
เส้นทางแรกจากกรุงเทพออกทางจังหวัดสระบุรีมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา
เส้นทางที่สองจากกรุงเทพเข้าสระบุรีไปอำเภอปากช่อง
โดยถนนมิตรภาพมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา
เส้นทางที่สามจากกรุงเทพไปจังหวัดนครนายกแล้วค่อยเข้าสู่สระบุรี
อำเภอแก่งคอยออกอำเภอปากช่อง มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา
เส้นทางที่สี่จากกรุงเทพไปจังหวัดชาเชิงเซาอำเภอพนมสารคาม
อำเภอกบินบุรี อำเภอวังน้ำเขียว อำเภอปักธงชัย มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา
ส่วนใครที่จะไปภาคตะวันออกมีเส้นทางเลี่ยงแนะนำสามเส้นทาง
เส้นทางที่หนึ่งไปทางมอเตอร์เวย์มุ่งหน้าสู่จังหวัดชลบุรี
เส้นทางที่ สอง จากกรุงเทพไปอำเภอบางปะกงถนนบางนาตราด จากนั้นมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดชลบุรีโดยใช้ทางหลวงหมายเลข สาม
และเส้นทางที่สามจากกรุงเทพไปอำเภอพนัสนิคมมุ่งหน้าสู่จังหวัดชลบุรี
สำหรับการเดินทางลงภาคใต้แนะนำสามเส้นทาง
เส้นทางแรกเป็นเส้นทางที่หลายคนใช้ประจำ คือวิ่งถนนพระรามสองเลี้ยวเข้าแยกวังมะนาวแล้ววิ่งตรงยาวลงสู่ภาคใต้
เส้นทางที่สองจากกรุงเทพให้ไปทางจังหวัดนครปฐมเข้าจังหวัดราชบุรีแยกวังมะนาวจังหวัดเพชรบุรีมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
และเส้นทางที่ สาม จากกรุงเทพใช้ถนนบรมราชชนนีอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม จังหวัดราชบุรี แยกวังมะนาว เพชรบุรี สู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
นอกจากนี้ได้รวบรวมเส้นทางเสี่ยงอันตรายจากสาเหตุต่างๆที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษรวม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เส้นทางทั่วประเทศ
ขณะที่กรมทางหลวงชนบทได้ดำเนินการปรับปรุงป้ายจราจร เครื่องหมายจราจร ไฟส่องสว่างและสัญญาณจราจร
รวมถึงคืนพื้นผิวจราจรให้รถสามารถสัญจรไปมาได้สะดวก พร้อมอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้ทางช่วงเทศกาลปีใหม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน